ช่วงนี้ตามความเคลื่อนไหวเรื่องการเมืองนะครับ
วันนี้พลเอกประยุจันทร์โอชาลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชไปตรวจราชการนะครับ
ช่วงนี้ลงพื้นที่ต่างจังหวัดแทบไม่เว้นวันนะครับ
ทำให้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เรียกร้องให้กกตตรวจสอบว่าการลงพื้นที่ต่างจังหวัดแล้วมีการเกณฑ์คนไปต้อนรับนั้นถือว่าถูกต้องหรือไม่นะครับ
เพราะว่าพลเอกประยุทธ์นั้นก็ถือว่าเป็นแคนดิเดตนายกของพักพลังประชารัฐในการเลือกตั้งด้วย
ขณะที่กรกตวันนี้ออกมาชี้แจงกรณีหีบบัตรลงคะแนน
ถูกนำไปเก็บไว้ในห้องทำงานของนายอำเภอที่จังหวัดเลย

ชาวจังหวัดเลยสุดสับสนหลังปิดหีบบัตรเลือกตั้งล่วงหน้า
หีบบัตรถูกนำไปเก็บรักษาไว้ที่ห้องทำงานของนายอำเภอด่านซ้าย
ภูเรือ นาแห้ว ทาลี และอำเภอเชียงคาน
ซึ่งแตกต่างจากเขตเลือกตั้งทั่วประเทศ
ที่หีบบัตรเลือกตั้งจะถูกนำไปเก็บรักษาไว้
ภายในห้องควบคุมผู้ต้องหาในสถานีตำรวจในพื้นที่
เพื่อรอส่งไปยังปรายศนีย์สำนักงานใหญ่ย่านหลักสี่กรุงเทพมหานคร
นายนัทเล่าศรีสวกุลรองเลขาธิการกรกตยืนยันว่า
บัตรเลือกตั้งล่วงหน้าจากทั่วประเทศ
จะถูกส่งกลับมายังศูนย์คัดแยกปรายศนีย์หลักสี่ทันที
จึงต้องตรวจสอบว่าหีบบัตรเลือกตั้งดังกล่าว
เป็นบัตรเลือกตั้งวันที่สิบเจ็ดมีนาคม

หรือเป็นบัตรเลือกตั้งที่จะใช้ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม

จังหวัดอะไร ลือเลย เลย โอเค เดี๋ยวผมตรวจสอบ ขอตรวจสอบก่อน คือตอนนี้มันมีบัตรสองสองก้อนที่อยู่ในพื้นที่นะ บัตรที่ลงคะแนนส่งกลับ กับบัตรเนี่ยบัตรสำหรับวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยมันอยู่ในพื้นที่แล้ว มันต้องดูว่าเป็นบัตรอะไรนะครับ อันนั้นบัตรรอใช้นะครับ ยังไม่ได้ใช้
อันนี้เดี๋ยวผมขอรับไปไปตรวจ
จากการลงพื้นที่ของทีมข่าวไทยรัฐทีวีพบว่า

ยังคงเก็บรักษาไว้ภายในห้องทำงานของนายอำเภอเช่นเดิม
และเมื่อสอบถามนายจักรพรรดิพรมคล้ายประหลัดอาวุโส
ได้รับคำชี้แจงว่าการเก็บรักษาหีบบัตรเลือกตั้งเป็นมติที่ประชุมกกตเขตสามที่มีมติร่วมกันให้เก็บรักษาไว้
เป็นสถานที่ที่ปลอดภัย นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
เรียกร้องให้กรรมการการเลือกตั้งออกมา
ชี้แจงข้อเท็จจริงกับหลายเหตุการณ์
ที่อาจจะกระทบกับความเชื่อมั่นต่อการเลือกตั้งครั้งนี้
รวมถึงขอให้กรกตตรวจสอบหนังสือราชการที่ลงนาม
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช
เกณฑ์คนมาต้อนรับผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ที่ลงพื้นที่ตรวจราชการว่าเข้าข่ายเอื้อประโยชน์พักการเมืองหรือไม่
นะครับอันนี้ว่าตามระเบียบกรกตเลยนะครับ
ระเบียบกกตเขานิยามไว้เลยว่าการหาเสียง
ก็คือการกระทำใดก็ตามที่จะนำไปสู่ผลกระทบในเชิงคะแนนเสียง
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่บอกว่าถ้าไม่ได้ไปปรากฏตัวบนเวทีปราศัย
หรือไม่ได้ไปเดินแจกใบปลิวแล้วแปลว่าไม่ใช่หาเสียงนะครับ
ท่านก็ต้องควรที่จะเคร่งครัดเมื่อปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายก

แล้วก็ต้องเป็นเรื่องการบริหารราชการแผ่นดินจริงๆนะครับ
เพราะอันนี้แหละผมก็ได้เดินหน้าไปสู่ตามรถแมพ
ของผมให้ทุกคนได้มีโอกาสเลือกตั้ง
ครับก็ขอให้ใช้ สติปัญญาใช้หลักคิดที่ดีแล้วกันในการเลือกตั้งนะครับเพราะอันนั้นแหละคือ
การกำหนดอนาคตประเทศไทยนะว่าจะเดินหน้าไปอย่างไรในทิศทางที่ถูกต้องนะวันนี้ก็หลายพรรคก็ออกมาชี้แจงแล้วว่านโยบายเป็นยังไงไงก็ก็ฟังไปทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นรัฐบาลหน้า
นายกรัฐมนตรียังกล่าวระหว่างการลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
รักน้อยแต่ขอให้รักตลอดไป
พร้อมย้ำว่ามาตรวจราชการในฐานะนายกรัฐมนตรี
และตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาทำงานมาโดยตลอด

จึงไม่เข้าใจว่าทำไมจึงอยากเป็นนายกรัฐมนตรีกันนักหนา
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน